มีข่าวดีเรื่องของค่าไฟรับสิ้นปีครับล่าสุดคณะกรรมการกกพมีมติปรับลดค่าไฟลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหน่วยงวดตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปครับ

ยังไม่ขึ้นนะครับขณะเดียวกันเรื่องของปริมาณก็ยังเพียงพอในการบริโภคในประเทศดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าข้าวจะแพงขึ้นข้าวจะขาดแคลนเพราะเราสามารถปลูกเองทานเองและส่งออกไปได้ตอนนี้เนี่ยในตลาดเองก็มีการจัดโปรโมชั่นราคาข้าวถุงจำหน่ายให้กับประชาชนได้กินกันอย่างต่อเนื่องก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่องของราคาข้าวแพงกันนะครับ